วัสดุสำคัญในการทำตะกร้าทรงเปลคือหวายหอมหรือเรียกว่า
หวายจักสานของอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มีลักษณะเส้นหวายเนื้อละเอียด
นอกจากนี้ยังใช้ไม้สักสำหรับทำพื้นตะกร้าส่วนอุปกรณ์สำคัญ
ซึ่งดัดแปลงให้สะดวกกับการใช้งานเช่นมีดโต้ มีดตอกที่มีทรงเรียวแหลม
และต้องดัดแปลงให้มีด้ามยาวสอดคล้องกับจังหวะการจักตอก
เลียดคือเครื่องมือชักหวายให้ได้เป็นเส้นตามขนาดที่ต้องการ
เหล็กหมาดเป็นเหล็กแหลมใช้สำหรับเจาะรูและเป็นอุปกรณ์ช่วยในการจักสาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน